ปไปทำไมครับปปคือกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบฮะ
บอกว่ามาปปคดีอื่นนะไม่ได้ไปเรื่องคดีคุณแตงโม
นะครับแต่ส่วนที่สสเต้เนี่ยประกาศถอดตัวเองจากการเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
คุณอัจฉริยะบอกว่าก็คุณตั้งผมขึ้นมาเอง
การจะมาถอดถอนผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันไม่มันไม่เป็นผลนะ
แต่นายอัจฉริยะยังบอกนะกับสสเต้ยังเป็นเพื่อนกันนะ
แต่ทำงานเรื่องอื่นที่ไม่ใช่คดีคุณแตงโมก็แล้วกันครับ
จะตั้งอะไรเองแล้วก็วันนี้มายกเลิกเอง โดยที่เราไม่รู้เราตื่นมามีหนังสือมายกเลิกเราเป็นที่ปรึกษาพรรคไทยศรีวิไล เป็นตอนไหนยังไม่รู้เลย แล้วก็มายกเลิกเรานะ ซึ่งทำเองเออ
องหมดผมไม่ทราบในฐานะเป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนกันแต่ว่าทำงานร่วมกันเนี่ยในนาม
ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันแต่ว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกัน

คุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้คดีคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาแล้ว
อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแม่พนิดานะครับ
และไอ้ที่บอกว่าไปอ้างว่าเขารับมอบอำนาจโดยไม่ชอบเนี่ย
ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องยังไง
ก็คุณอัจฉริยะบอกว่าก็สารตรวจเอกสารแล้ว
ประทับรับฟ้องอันนี้ชอบด้วยกฎหมายแล้วใช่ไหม
คุณอัจฉริยะถามออกมาดัง
แล้วก็พูดไปถึงอายการดาวครับ
ท่านอายการจังหวัดนนทบุรีโอ้โหคุณอัจฉริยะพูดแบบนี้เลยนะ
บอกท่านอายการดาวอย่าชี้นำสังคมเรื่องความเห็นสั่งฟ้อง
ซึ่งอธิบดีอายการภาคหนึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณา
ถ้าไม่หยุดนะเดี๋ยวจะร้องอายการสูงสุดให้สอบวินัย
นั่นนะฮะไปถึงอายการดาวแล้วครับ
ด้านทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับอดีตทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนะครับ
ก็ที่ไปยื่นเรื่องนะครับให้กรรมาธิการป้องกันและปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยนะฮะตรวจสอบพฤติกรรมของสสเต้
ที่โทรไปขู่จำได้ใช่ไหมฮะนะครับ
ก็บอกว่านี่แหละเป็นการเริ่มกระบวนการถอดถอนสสเต้นะ
ที่มาดูหมินมาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมมาข่มขู่คุกคามประชาชน
ทนายเดชาเนี่ยยังยื่นนะครับเรื่องที่สสเต้เคยขู่ทนายตั้มทนายรณรงค์ทนายรัชพล
จะต่อยนายกรัฐมนตรีขู่นายศิระเนี่ยจะยื่นเข้าไปให้กรรมาธิการเห็นว่า
นี่ไงนี่ไงพฤติการของเขาชัดเจนและไม่เคยเปลี่ยนอันนี้
ทนายเดชาบอกโอ้ยหาทางลงมากกว่าลองฟังทนายเดชาดูครับ
คุณแม่ไง เพราะก็ไม่รู้จะไปเอาหลักฐานอะไรที่จะไปพิสูจน์ว่าเขาฆ่าคนตาย
คนบนเรือเพราะฉะนั้นถ้าฟ้องเกินจริงเขาก็ฟ้องกลับ
คดีก็ไม่ชนะหลักฐานก็ไม่มีโดนฟ้องกลับอีกติดคุกอีกผมก็

ยังไงถ้าฟังอยู่ยังไงก็ ตั้งสติให้ดีนะ
ตั้งสติดีสตังค์ก็จะมาคิดว่าเขาไม่ควรเป็นสสนะ

มันหักหลังกันอยู่แล้วนะอยู่ดีก็เป็นไง

อีกคนก็แบบจะฟ้องซะหน่อยไม่ทัน

ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
ทนายเดชากับคุณแม่เป็นยังไงทนายเดชาเล่าให้ฟังเลยวันนี้บอกว่า
เมื่อเช้านี้นะคุณวราพร คุณแม่คุณแตงโมส่งสติ๊กเกอร์มาสวัสดีพี่เดย์ ค่ะ
ทนายเดชาก็ตอบไปว่าจุ๊กกรู นะฮะผู้สื่อข่าวถามแล้วอย่างนี้จะกลับไปช่วยแม่ยัง
นายเดชาบอกยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ค่ะ ก็ไม่รู้จะ ดำเนินไปยังไงต่อไปนะคะ
เดาไม่ ถูก จริงๆ อื ม เดา ไม่ถูกจริงๆ นะคะ